เรื่องของความคืบหน้าคดีค้ามนุษย์และจัดให้มีการค้าประเวณีในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ตอนนี้ยังอยู่ที่รายชื่อของเจ็ดคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ตำรวจพยายามอยู่นะคะสำหรับการรวบรวมหลักฐาน
คนที่มีทั้งเจ้าหน้าที่แขวงการทางมีครูแล้วก็ชัดก็คือคนขายน้ำเต้าหู้
คนนี้ยังอยู่ในเครือข่ายอยู่นะคะ
รวมทั้งตำรวจก็พยายามที่จะรวบรวมหลักฐานให้ได้ชัดเจน
แล้วก็มัดให้แน่นเพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ในนั้นเขาบอกเป็นบิ๊กข้าราชการระดับสูง

แต่ว่ายังไม่ได้ลงรายละเอียดลงไปว่าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดหรือเปล่า
อาจจะเฉยนะยังใช้คำนี้อยู่ได้
บางทีคนก็ตีไปแล้วว่าเป็นผู้ว่าแม่ห้องศรหรือเปล่า

ค่ะตอนนี้นะคะนอกจากเรื่องของผู้ที่อยู่ในพื้นที่เจ็ดคน

ก็มีการสั่งตรวจสอบอบตนนทบุรีด้วย
เพราะว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุที่มีการจัดหาให้มีการค้าประเวณีเมื่อปีที่แล้ว
อบตนนทบุรีเข้าไปสัมมนาที่นั่นด้วย

ค่ะพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรอง

เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
ก็คือนกฮูกน้ำเพียงดินที่จังหวัดแม่ฮองศรบอกว่า
การสอบสวนขยายผลพบว่าหลักฐานในตอนนี้เชื่อมโยงผู้ต้องสงสัยเจ็ดคน
ประกอบด้วยคนขายน้ำเต้าหู้ตำรวจทหารครูเจ้าหน้าที่แขวงการทาง
รวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศรคนปัจจุบันนะคะ
ซึ่งตอนนี้กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าก็พยายามรวบรวมหลักฐาน
เตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับอยู่นะคะ
คาดว่าความชัดเจนของเจ็ดคนนี้น่าจะออกมาภายในเดือนนี้ให้ได้ค่ะ
คือรองพบตรบอกว่าคนที่ชัดคือคนขายน้ำเต้าหู้
แต่ว่าคนอื่นรวมถึงทางผู้ว่ายังไม่ชัดเจน
ต้องรอผลสอบสวนให้ชัดมากที่สุดกว่านี้ก่อนนะฮะ
ส่วนกรณีที่มีรายงานว่ามีหน่วยงานราชการในนนทบุรี
เดินทางไปสัมมนาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่แม่ห้องศร
นี่นะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กันยายนปีที่แล้วนะคะ
ก็บอกว่าในช่วงของการสัมมนามีการเรียกหญิงสาวมาให้บริการด้วย
ได้สั่งตำรวจภูทรภาคห้าตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้แล้วนะคะ
ซึ่งก็จะต้องเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยค่ะ

ส่วนที่มีข่าวว่าอบตนนท์ไปสัมมนาห่วงที่เกิดเหตุ
มีการเรียกใช้บริการเด็กนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงาน

ในห้วงเวลา ใช่ในห่วงเวลาที่ผู้เสียหายแจ้งว่าเป็นเวลาเกิดเหตุ ที่ เดียวกันครับสถานที่เวลาเดียวกันมี หน่วยหน่วยหนึ่งไป นะครับ สถานที่พักที่เดียวกันด้วย ไหม อ่าฮะ นี่จากการสืบสวนหรือว่าจากพยานบอกกล่าวนะฮะ อ่าฮะ การสืบสวนเนี่ย

การเช็คชื่อในคณะทุกคนไม่มีใครออกไปเที่ยว
ส่วนการขยายผลการจับกลุ่มแล้วก็ทลายเครือข่ายค้ามนุษย
จากที่แม่ห้องศรแล้วนะคะที่อื่นก็ทำเหมือนกัน
สถิติมาแบบนี้ค่ะ๒๙เมษายนถึง๕พฤษภาคม
ที่ผ่านมาสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามคน
จาก หนึ่งร้อยสิบสาม คดีช่วยเหลือเหยื่อได้ ยี่สิบสาม คน
และล่าสุดค่ะมีคำสั่งด่วนที่สุด
จากผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องศรถึงปลัดกระทรวงมหาดไทย
อธิบดีกรมการปกครองและแม่ทัพภาคที่สามระบุว่า
ตามที่ปรากฏข่าวสารในพื้นที่อำเภอแม่เสรียง
ว่ามีกลุ่มบุคคลหลายกลุ่มมีความเห็นที่ขัดแย้ง
ซึ่งออกมาแฉเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นในแม่ห้องศร

เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
และเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
ข้าราชการของจังหวัดแม่ห้องศรก็คือประหลัดนี่แหละ

มีคำสั่งให้นายบุญยฤทธิ์ไปช่วยราชการกลุ่มงานปกครอง
ที่ทำการปกครองจังหวัดแม่ห้องศร
เป็นไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการข่าว
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ